ข่าวแรกของชัดข่าวเที่ยงวันนี้มาเริ่มกันที่ทหารเนี่ยบุกไปจับกลุ่มบ่อนเป็นบ่อนไฮโลกลางงานศพครับที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับ
ไปพบนักพนันกว่าหนึ่งร้อยคนวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงกันไปครับแต่ว่าสามารถจับกลุ่มมาได้ประมาณยี่สิบคน
หนึ่งในนั้นไปค้นตัวพบว่ามียาบ้าในตัวด้วยแล้วก็มีการขยายผลพบอุปกรณ์การเสพจำนวนมากครับ
พันเอกพิเศษธนาอัดจงใจรักโกเศษนะครับ
นำกำลังทหารชุดกองกำลังรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอ่างทอง
และทหารชุดรักษาความสงบประจำจังหวัดอ่างทอง
สังกัดกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์จังหวัดลพบุรี
นำกำลังบุกเข้าไปจับกลุ่มนักพนันที่กำลังนั่งล้อมวงเล่นไฮโลสามวงครับ
มีนักพนันกว่าหนึ่งร้อยคนที่บริเวณหน้าเมนวัดเกรดทองอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
เมื่อทหารเข้าไปจับกลุ่มนักพนันก็ต่างวิ่งกันหลบหนีหาที่ซ่อน
บางรายชำนาญพื้นที่ก็ใช้ช่วงชุลมุนหลบหนีไปได้ครับ
ผลการจับกลุ่มสุดท้ายได้นักพนันชายแปดคนหญิงสิบสองคน
มีนายอุดรฉัวกุลครับรับเป็นเจ้ามือจึงรีบเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ยึดของกลาง
อุปกรณ์การเล่นสี่ชุดแผ่นป้ายบอกแต้มมีดสั้นพร้อมปลอกสองเล่ม
แล้วก็เงินสดอีกประมาณเก้าพันบาท
จากนั้นไปตรวจค้นร่างกายไปพบในร่างกายของนายสายฟ้าศรีนิน
มียาบ้าอยู่สามเม็ดด้วยครับแล้วก็ไอซ์อีกประมาณหนึ่งกรัม
และก็ยังสารภาพว่าเพิ่งไปเสพไปซื้อมาเสพ
จากนั้นขยายผลไปตรวจค้นที่บ้านพักต่อสองหลังไปพบอุปกรณ์การเสพอีกจำนวนมาก
จากนี้ก็ยังไปพบอุปกรณ์การเล่นไฮโลแล้วก็เล่นไพ่เพิ่มเติม
จึงนำตัวผู้ต้องหาและของกลางส่งตำรวจภูทรสามโก้
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ